ในช่วงนี้จะมีคลิปภาพเหตุการณ์เรื่องของการเกิดอุบัติเหตุออกมา
ค่อนข้างจะบ่อยครั้ง ล่าสุดนั้นเป็นคนข้ามถนนถูกรถชนเสียชีวิตอีกแล้วครับ ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งผู้ที่ขับขี่รถยนต์คันนี้นะคะ
พอตำรวจไปตรวจเนี่ยพบว่าเป็นคนที่บรรทุกบุหรี่หนีภาษี
และจะนำไปขายนะคะทำให้กลัวตำรวจจับนะคะ
ก็เลยเร่งความเร็วของรถเพื่อที่จะหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ประสบอุบัติเหตุชนคนเสียชีวิตค่ะ
นี่คือนาทีอุบัติเหตุที่รถยนต์หมายเลขทะเบียน
สศาลาสศาลาสามห้าแปดสี่ กรุงเทพมหานคร
ขับรถชนคนข้ามถนนนะคะที่ถนนสายสุวรรณสอน
ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ
และหลังจากเกิดเหตุตำรวจได้เข้าตรวจสอบ
พบว่าคนขับคือนายนรงศักดิ์ศรีอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
ได้รับบาดเจ็บซึ่งหน่วยกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าพระยาอภัยภูเบศค่ะ
ในรถพบร่างผู้ที่ถูกรถชนสภาพขาดครึ่งท่อน
อยู่บนเบาะหลังของรถด้วยนะคะ
ส่วนลำตัวขาทั้งสองข้างขาดกระเด็น

นายเฉียดเปล่งปลั่งศรีอายุห้าสิบเก้าปี
เจ้าหน้าที่ค้นหาพบขาซ้าย
อยู่ริมถนนห่างจากตัวรถประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
ส่วนขาขวาอยู่ขอบทางฝั่งตรงข้ามค่ะ

บัตรประจำตัวข้าราชการหลายสังกัด
เบาะหลังและกระโปรงด้านท้ายรถ

เป็นการนำเข้ามาจากประเทศกัมพูชา
ยี่ห้อด้วยกันรวมทั้งหมดหกรัง
คิดเป็นมูลค่าภาษีและค่าปรับ
รวมทั้งสิ้น สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะคะ
สอบสวนทราบว่านายนรงได้ขับรถมาจากตลาดโรงเกลือ
จังหวัดสะแก้วเพื่อที่จะขนบุหรี่เถื่อนจากกัมพูชาเข้ามาในไทย
ซึ่งเจ้าหน้าที่สรรพสามิตได้รับรายงาน
ได้ขับรถไล่ตามเพื่อจับกลุ่ม

เร่งความเร็วขับหลบหนี
มาประสบอุบัติเหตุชนนายเฉียด
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้แจ้งตำรวจเพื่อที่จะจับกลุ่มนะคะ
ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้เฉียวชนผู้เสียชีวิต
และข้อกล่าวหามีไว้เพื่อขายยาสูบ
ที่ไม่ได้ปิดสแตมยาสูบค่ะ
ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพเพราะว่าอวัยวะนั้น